ไปที่จังหวัดนี้เลย

เยอะจริง เออเอานี่แหละครับ มีแต่ตรังตรังตรัง
เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ควรค่าแก่การมาเที่ยวเป็นอย่างมากนะ
เพราะว่าคนที่ชื่นชอบงานศิลปะเนี่ย

หรือว่าถนนที่เต็มไปด้วยภาพวาดฝาผนัง
เป็นจุดเช็คอินสุดฮิปสุดฮอตสุดขึ้นชื่อของที่นี่สุดคูลก็ว่ากันไป
มาถ่ายรูปเอาไว้เก็บเป็นที่ระลึกนะครับภาพเหล่านี้ก็สะท้อนนะครับ
ถึงความเป็นอยู่ของคนในจังหวัดตรังได้เป็นอย่างดีครับ
แบบนี้ครับนอกจากนี้ก็ยังมีภาพวาดตามฝาผนังเนี่ยนะ
ที่เห็นกันไปเมื่อสักครู่เนี่ยก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับผู้ที่ชื่นชอบ
งานศิลปะอีกแห่งที่ไม่ควรพลาดก็คือนี่เลยครับ
วังเทพธาโรเป็นแหล่งรวมความงามศิลปะจากรากไม้
เฮ้ยรากไม้เหรอมาทำให้เป็นงานศิลปะ
สวยนะคะคุณเยอะด้วยค่ะ
มันดูแบบว่าคล้ายกับมังกร
ใช่มันเป็นงานศิลปะเลยนะ
เขาบอกว่าเป็นมังกรที่เป็นมังกรไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะ
เขาว่าอย่างนั้นนะ เออก็ไม่เคยเห็นที่ไหนเหมือนกัน
ที่นี่ก็จัดมาใหญ่โตมโหลานเลยนะครับ
ที่ให้ดูเนี่ยบอกเลยนะแค่ออเดิฟ

อยากให้ไปติดตามกันต่อในตลอดข่าววันเสาร์นี้สิบเอ็ดโมงตรง
เราจะจัดหนักจัดเต็มเลยว่าที่จังหวัดตรังเขามีอะไรบ้าง
เออคุณผู้ชมติดตามกันได้เพราะว่าวันหยุดเสาร์อาทิตย์เราก็ไม่หยุด
เราก็จัดเต็มความสนุกสนานให้กับคุณผู้ชมเหมือนกันบาง
บอกว่าดูแค่จันทร์ถึงศุกร์ไม่รู้ว่ามีเสาร์อาทิตย์ด้วย
ตอนนี้เราทั้งเพิ่มเวลาทั้งเพิ่มวันแล้วนะคุณผู้ชม
สามารถติดตามความสนุกกับเราได้ต่อในวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบเอ็ด โมง
อย่างเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวพาไปดูแบบเต็มความสวยงามความยิ่งใหญ่กัน